ต่อเนื่องที่ความสำเร็จของวงการแพทย์กันหน่อยดีไหมคะ

แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่อวัยวะอย่างภายในนะ

เป็นที่อเมริกานะคะเขาสามารถปลูกถ่ายอวัยวะเพศให้กับชายที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งสำเร็จแล้วค่ะ
เปิดเผยถึงความสำเร็จในการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะเพศให้กับคนไข้ชายชาวอเมริกันวัย หกสิบสี่ ปี
เป็นความสำเร็จครั้งแรกของอเมริกาเลยค่ะ
คนไข้คนนี้เข้ารับการรักษาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว
เขาต้องถูกตัดอวัยวะเพศออกไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่
ขออภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
หลังจากที่แพทย์เนี่ยวินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งที่อวัยวะเพศ
ใช้เวลาในการผ่าตัด สิบห้า ชั่วโมง
เพื่อนำอวัยวะเพศของผู้บริจาคคนอื่น
ปลูกถ่ายเข้ากับร่างกายของนายแมนนิ่ง

เรื่องนี้แพทย์บอกว่าต้องให้ความสำคัญมาก
เพราะก่อนหน้านี้คนไข้เองก็ถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงแล้ว
เพราะต้องถูกตัดอวัยวะเพศออกไป

มีการเขียนจดหมายฝากขอบคุณคณะแพทย์ที่ทำการรักษา
ทำให้เขาได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
และความสำเร็จในครั้งนี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยคนอื่นๆเนี่ย มีการเรียกว่ามีความหวัง
แล้วก็จะได้รับการปลูกถ่ายแบบนี้ได้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ถ้าจะพูดถึงการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะเพศชาย
ที่สำเร็จครั้งแรกในโลกจริง
คือผลงานของแพทย์ในแอฟริกาใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ